คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้นิดนึงแต่ต้องฟังให้จบนะคะ
ฟังความทางฝั่งคุณตาคุณยายด้วยคือเพจบ้านดุงอัปเดต
เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกคุณตาคุณยายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายหลานสาวสองคนจนเด็กเนี่ยต้องวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็แจ้งไปทางเพจขอความช่วยเหลือทางแอดมินเพจลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
แต่ตายายบอกว่าที่ตีหลานเพราะว่าอยากจะสอนตีไปเพราะความรัก
นี่ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่าน มาแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตคุณวีรพลรัก เสมอ วงได้รับแจ้งจากชาวบ้านจังได บอกสู่ผมฟังดูมัน เคยได้เฮ็ด
ว่าตายายทำร้ายหลานสาวสองคนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มินเพจไปเลยถึงที่เกิดเหตุเลย
เจอเด็กผู้หญิงแปดขวบวิ่งมาขอความช่วยเหลือจริงนะคะ
แล้วมาบอกว่าไปช่วยพี่สาวหนูหน่อยพี่สาวหนูอยู่ในบ้าน
แอดมินเพจก็เลยไปคุยกับคุณตาคุณยาย
และขออนุญาตพาหลานสาวทั้งสองคนไปอยู่ที่บ้านของยายทวด
ที่บ้านโนลงามเป็นการชั่วคราว
ทีนี้ฟังความทางฝั่งคุณยายนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณยายบานนะคะ
คุณยายแกก็ให้ข้อมูลว่ายายมีเหตุผลนะ
ที่ต้องตบต้องตีหลานสาว
หลานสาวคนโตขอใช้เป็นนามสมมุตินะ

ไปเรียนบ้างไม่ไปโรงเรียนบ้าง
หลังเลิกเรียนไปหาผู้ชาย
ดึกดื่นก็ออกไปหาผู้ชาย

ไม่อยากให้หลานสาวไปบ้านผู้ชาย

ยายเลยตบหน้าไปสามสี่ครั้ง

คราวนี้สู้สู้ยาย

ยายทำไปเพราะรักจริงนะเนี่ย

ยายเขาโชว์ให้ดูเลยว่ายายมีแผลอะไรบ้าง

ไปแจ้งความแล้วที่สพบ้านดุง

หลานสาวคนนี้เลิกเรียนแล้วไม่ยอมกลับบ้านจริง

ยายคนนี้ที่อายุสิบแปดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เคยมีสามีมาแล้วสองคน

แล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดมาผัวพันด้วย
คือพอเลิกกับสามีไป
หลานสาวก็เหมือนกับจะกลับมาเรียนหนังสือ
ไปไปมามาเอ้าไปผัวพันกับยาเสพติดอีก

พอบำบัดเสร็จกลับมาส่งไปเรียนหนังสือ

ยายก็เลยต้องตียอมรับว่าตีจริง
แต่ก็ไม่เอาแล้วให้พ่อแม่เขามารับกลับไปก็แล้วกัน